ล่าสุดไปตระเวนงัดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ

ยญก่อนพากันซ้อนรถหลบหนีไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนวันอังคารที่ผ่านมาคืนเดียว
คนร้ายตะเวนงัดตู้เครื่องซักผ้าเนี่ย

คณะกรรมการกองทุนประชารัฐด้วยที่รัฐบาล

นำไปลงทุนหารายได้เข้าชุมชนที่มีนาง

แสนยะนันกำนันตำบลสวนดอกไม้

ซึ่งจะเร่งติดตามคนร้ายจากภาพวงจรปิดนะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนที่มระยองเนี่ย

ตู้เติมเงินบุญเติมที่ร้านขายของชำข้างโรงเรียนวัดบ้านแรงหมู่หนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดมรยองดูสิครับ

เจ้าของร้านบอกว่าที่ร้านถูกงัดเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ

อารวาสงัดตู้เติมเงินในเขตตำบลตะพงแล้วก็ตำบลบ้านแรงไปแล้ว
มีผู้เสียหายหลายตู้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้
นะครับแหมพักนี้ไม่รู้ว่าข้าวยากหมากแพงหรืออย่างไร
ขโมยกันทุกทางเลยเยอะมากนะครับ
ทำทุกวิถีทางเอาทุกอย่างที่สามารถเอาไปขายเป็นเงินได้